เรื่องของการซื้อไอโฟนไม่ได้ไอโฟน
หนุ่มคนนี้ก็เก็บหอมรอมริฟจะซื้อไอโฟนสิบเอ็ดมือสอง
ตกลงเรื่องของการผ่อนจ่ายอะไรเรียบร้อยแล้ว
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยนะคือสายชาร์จไอโฟนค่ะไม่ใช่ไอโฟน
ไปดูคลิปตอนที่เขาแกะกล่องพัสดุออกมาค่ะ

ขอบคุณมากให้สายชาร์จมาแต่ไม่ให้เครื่อง
คือมันเป็นความช้ำใจจริงนะคะแล้วทำไมถึงถ่ายคลิป
เขาผิดสังเกตแล้วล่ะเขาก็เลยให้เพื่อนให้พี่ที่เป็นคนส่งสินค้า
ที่รู้จักกันเนี่ยถ่ายคลิปให้แล้วก็เจอจริงนะคะ
เป็นสายชาร์จหนึ่งเส้นราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
เนี่ยค่ะนายจีรวัตรอุทธานะคะคือเขาเป็นศูนย์เป็นช่างของศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง
ของการซื้อโทรศัพท์มือถือแบบผ่อนชำระได้ค่ะ
ก็ตกลงราคากันที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อรอง
กับคนขายบอกว่าเดี๋ยวโอนเงินดาวน์ให้ สามพัน
ครั้งแรกเขาก็โอนไป หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ตามด้วย ห้าร้อย บาท
ครั้งสุดท้ายก็โอนไปอีก หนึ่งพัน แล้วก็จะผ่อนชำระ สิบสอง งวด
ละเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็คือเก็บหอมรอมริบนะคะ
แล้วก็วางแผนว่าจะค่อยผ่อนแบบนี้นะคะ
แต่สิ่งที่เขาได้ก็คือเนี่ยค่ะ สายชาร์จมูลค่าไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
เจอแบบนี้ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพรัฐนาธิเบสนะคะ
อยากจะให้ตำรวจตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
อยากจะได้เงินคืนเพราะว่าเป็นเงินที่เขาตั้งใจเก็บสะสม
เพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือค่ะ
มันราคาหมื่นหมื่นสามเก้าร้อยราคาเต็ม หมื่นสามพันเก้าร้อย
ก็เลยเขาบอกว่าเขาบอกว่าผ่อนต้องดาวน์สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
แล้วก็จะผ่อน เก้าร้อยเก้าสิบ ประมาณ สิบสอง เดือน
ทีนี้ผมมีอยู่สามพันผมก็คุยกับเขาว่าสามพันได้ไหม

ห้าโอนอีกพันก็ครบสามพัน
เช้าวันเสาร์ผมตื่นนอนมา
ผมก็เลยเข้าไปส่องเขาบล็อกผมแล้ว
เนี่ยค่ะกรณีแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ

แก๊งนี้ยังไม่หมดไปนะคะยังมีคนตกเป็นเหยื่ออยู่ค่ะ